คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเหตุหนึ่งนะครับ
นี่ลูกชายคนนี้พ่อยังเอือมละอาเลย
พ่อบอกรู้ว่าลูกชายไปโดนตัวไหนมา

โดนเรื่องของยาเสพติดลูกชายชอบเสพยาแล้วก็หลอนยา
ทีนี้ระลานชาวบ้านไปทั่วหมาในหมู่บ้านยังไม่เว้นเลย
เพราะหมายังโดนระรานแบบนี้นะฮะ
โอ้โหเขาเดินดุยมาเตะหมา
และคิดดูว่าขนาดคนเขาจะไม่เตะ
เพราะว่าถ้าผู้ชายคนนี้เจอใครก็ตามเขาระรานไปหมดเลยนะครับ
พ่อก็สุดทนเหมือนกันรู้ว่าลูกไปโดนตัวไหนมา
และลูกพอไปเจอตัวไหนหมาตัวไหนก็ไล่เตะทุกตัวเหมือนกันนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะนี่เป็นพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้
อกจากนี้ยังไปก่อเหตุบุกรุกเข้าบ้านของเพื่อนบ้าน
แล้วก็เดินปรีจะไปทำร้ายเจ้าของบ้าน
จนทีนี้เจ้าของบ้านแต่ละบ้านหวาดภาวะ

มาแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจสพเมืองพยาว
เพราะกลัวจะได้รับอันตรายนี่ตอนบุกเข้ามาถึงภายในบ้านเลยนะฮะ
ชายคนนี้ยังก่อเหตุซ้ำซากอยู่ในชุมชน
ผู้เป็นพ่อแท้สุดจะทนเหมือนกัน
กลางดึกเมื่อคืนต้องแจ้งตำรวจนี่
พ่อต้องมาไหว้แต่เขาเถียงอะไรกันฮะ
พ่อต้องมายกมือไหว้เลยนะ
ยกมือไหว้ขอโทษเพื่อนบ้านกันเลย

กลางดึกเมื่อคืนนี้นะฮะพ่อแจ้งตำรวจสพเมืองพยาว
บอกไม่ไหวแล้วตำรวจช่วยมาจับลูกชายผมหน่อย
ลูกชายนะทั้งเมายาทั้งเมาเหล้าอย่างหนัก
ก่อเหตุคว่างปลาก้อนหินใส่รถใส่เพื่อนบ้าน
ที่บ้านร่องหายหมู่หนึ่งตำบลแม่ใสนะครับ
พอเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสายตรวจมาถึง
พ่อของนายธีรเดชสมศักดิ์อายุสี่สิบสามปีซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุนะฮะ
ก็พาตำรวจเข้าตรวจค้นในบ้าน
เพื่อจับกลุ่มลูกชายก็คือนายธีรเดช
ทีนี้ฮะอ้าวตำรวจหาตัวทั่วบ้านเลยหาไม่เจอครับ
คาดว่าน่าจะหลบซ่อนอยู่ในสวนหลังบ้าน

ทีนี้ตำรวจก็ไปคว้านหาไปค้นหาสวนหลังบ้าน
มันพื้นที่มันไกลแล้วก็คุณดูสิ
ก็เลยยังไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเอาไว้ได้นะครับ
สำหรับพฤติการของนายธิรเดชนั้น
อย่างที่เห็นเมื่อกี้ขอดูกล้องวงจรปิดอีกหน่อยนะฮะที่
พ่อไปยกมือไหว้นะฮะ

จนกระทั่งต้องเถียงกันต้องอะไรกันแบบนี้นะ

ก็เลยอยากให้ตำรวจควบคุมตัวไป
จะเอาไปบำบัดรักษาหรือว่าจะเอาไปลงโทษอะไร
ก็ตามแต่ตำรวจจะว่ากันเลยนะครับ